หลังจากที่ช้างป่าชื่อว่าพลายปุ๊กกี้นะคะออกทำร้ายชาวบ้านจนทำให้ไม่กล้าออกไปกรีดยาง
เพราะว่ากลัวช้างนั้นจะทำร้ายในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ออกตามหาปุ๊กกี้จนเจอแล้วนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ช้างมีอาการสงบลงแล้วแล้วก็ไม่มีอาการเครียด
แต่ว่าต้องให้ทีมงานนั้นเฝ้าระวังดูอาการตลอดเวลาค่ะเจ้าหน้าที่ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหาร
พื้นที่อนุรักษ์ที่ หก จังหวัดสงขลา ควานช้างและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกเดินเท้ายิงยาสลบพลายปุ๊กกี้
อายุสามสิบห้าปีช้างรับจ้างลากจูงไม้ของชาวบ้านบนภูเขาพื้นที่บ้านละโอน
อำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลาหลังไล่ทำร้ายชาวบ้านเสียชีวิตไปหนึ่งคน
ขณะที่กรีดยางในสวนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
ทีมงานร่วมกับควานช้างออกเดินทางค่ะติดตามค้นหาช้างปุ๊กกี้บนภูเขาในพื้นที่บ้านละโอน
จนพบเดินอยู่กลางป่าลึกบนเขาค่ะ ทีมงานก็ได้แอบเดินย่องเข้าไปให้ใกล้ตัวมากที่สุด
เพื่อที่จะกำหนดจุดยิงและเริ่มยิงลูกดอกนัดแรก

ทำให้ช้างปุ๊กกี้เริ่มเดินหนีขึ้นไปบนพื้นที่สูงชันนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความพยายามอีกครั้ง
โดยประสานให้ควานช้างไล่ต้อนมายังจุดยิงแห่งใหม่ก็คือจุดที่สอง
และสามารถยิงลูกดอกครั้งที่สองได้สำเร็จ

ทำให้ช้างปุ๊กกี้นั้นเดินหนีขึ้นไปบนเขาสูงชันอีกครั้ง
จากนั้นได้ยิงลูกดอกลูกที่สาม
จนเริ่มมีอาการซึมลงอย่างเห็นได้ชัด
ควานช้างสามารถเดินเข้าไปนำเชือกและโซ่เข้าไปผูกล่ามขา

ขณะนี้ช้างปุ๊กกี้อยู่ในอาการสงบลงไม่มีอาการเครียด
พร้อมให้ควานช้างจัดทีมงานเฝ้าระวังดูอาการตลอดเวลา
ป้องกันไม่ให้ตกมันออกอลวาดทำร้ายชาวบ้านซ้ำค่ะ